คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์
ระหว่างที่เดินทางให้กับต้นสังกัดใหม่
ก่อนที่จะมาค้าแข้งในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าร่างที่ถูกกู้ขึ้นมาจากซากเครื่องบินเล็ก
ซึ่งจมอยู่ก้นทะเลบริเวณช่องแคบอังกฤษ
ประสบอุบัติเหตุทางอากาศระหว่างเดินทางจากฝรั่งเศสไปยังเวลส์
เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา

นักบินที่เดินทางมาด้วยนั้นต่างได้รับการแจ้งเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังมีคำยืนยันออกมาถึงการเสียชีวิตของกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้
ได้ออกมาแสดงความเสียใจกับสองครอบครัวผู้เคราะห์ร้าย
พร้อมบอกว่าทั้งคู่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
เช่นเดียวกับนักเตะดังทั่วโลกที่โพสต์แสดงความเสียใจถึงโศกนาฏกรรมครั้งนี้
ได้มีการโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัว
แสดงความอาลัยต่อการจากไปของพี่ชายเป็นภาษาสเปน
ที่แปลว่าจิตวิญญาณของตัวพี่ชายเธอนั้นจะอยู่ในจิตวิญญาณของเธอตลอดไป
มายังคาดีฟในศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
โดยค่าตัวเป็นสถิติสโมสรคือ สิบห้า ล้านปอนด์
หรือประมาณหกร้อยสิบห้าล้านบาท
ก่อนออกเดินทางด้วยเครื่องบินเล็กจากฝรั่งเศส
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
แต่เครื่องบินลำดังกล่าวเกิดศูนย์หายไปจากจอเรด้า
แถวหมู่เกาะแชนัลบริเวณช่องแคบอังกฤษ
ซึ่งหลังจากนั้นมีการใช้เวลาค้นหาสามวัน
ก่อนยุติการค้นหาเนื่องจากเกิดอุปสรรคมากมาย
แต่หลังจากนั้นครอบครัวและเอเย่นนักเตะ
รวมถึงประธานาธิบดีของอาเจนติน่า
ออกมาเรียกร้องให้มีการเดินหน้าค้นหาเครื่องบินลำดังกล่าวต่อไป
พร้อมการระดมทุนผ่านเว็บไซต์จนได้เงินกว่า สามแสน ปอนด์

ก่อนนำมาซึ่งการพบเครื่องบินลำดังกล่าว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน